วันนี้หลายคนอยากฟังจุดยืนหรือว่าความชัดเจนของเพื่อไทย
คือพอช่วงใกล้เลือกตั้งหลายคนพยายามมองพยายามเล็งแหละว่าเอ๊ะ
ใครเขาจะจับมือกับใครพักไหนจะจับกับพักไหนยังไงได้บ้าง
คนอยากรู้ว่าคุณอุ้งอิ๊งเนี่ยสามารถจับมือกับใครได้บ้างเพราะ
จริงเธอก็เคยพูดนะเรื่องว่าเออเราเน้นพักที่เป็นประชาธิ
ปไตยถูกไหมคะ คือทีนี้ตอน สำรวจความคิดเห็นของโพล สำนักต่าง ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่น้อ
เพื่อไทยก็ยังมีคะแนนเป็นอันดับหนึ่งอยู่ แต่มันลดลง ใช่
มันลดลงคนเลยบอกว่าเป็นเพราะคุณอุ้งอิงไม่ชัดเจนในประเด็น
นี้หรือเปล่าว่าตกลงจับกับใครได้จับกับใครไม่ได้จับกับคนนั้นไหมจับกับคนนี้ไหมคืออยากฟังชัด
เผื่อคะแนนนิยมมันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า คือเผื่อไปมีบางพรรคแบบเอ้ยยังไปกักอยู่หรือเปล่าว่าจะจับหรือไม่จับกับเขา
เผื่อจะต้องเอาเข้ามาร่วมรัฐบาลอย่างนี้ใช่ไหม
คุณอุ้งอิงตอบว่า ไม่มีทางจับมือกับคนที่ทำรัฐประหารสองครั้ง อยากให้ทุกคนดูหน้าอิงไว้ว่าคงไม่ได้ชอบ
แต่ที่ไม่เคยตอบตรงเพราะให้เกียรติประชาชน

สื่อออกไปให้มีเหตุผลได้นะคะ แต่ถามว่า
ดิฉันจะอยากจับไหมกับคนที่ทำรัฐประหาร
ทั้งสองครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
มันน่าจะชัดเจนอยู่แล้วอะค่ะ ขอบคุณค่ะ

ก็คือเป็นประเด็นที่ที่ปรึกษาคณะกรรมการนโยบายพักพลังประชารัฐ
คุณธีรชัยภูวนาศนรานุบาลเนี่ยแสดงความเห็นบอกว่า
นโยบายเติมเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาทของเพื่อไทย
ถึงกฎหมายกำหนดให้ยื่นขออนุญาตจากรัฐมนตรีคลังได้
แต่รัฐมนตรีไม่มีเหตุที่จะอนุญาตให้กับเอกชน

อาจจะออกแบบให้เหมือนการใช้คูปองจากรัฐบาล
ประชาชนซื้อสินค้าซื้อบริการ
ก็ห่วงว่ามันจะเป็นการเปิดให้เอกชนล้วงลึกข้อมูล
จาก ห้าสิบสี่ ล้านคน เสี่ยงจะรั่วไหลหรือเปล่า
รัฐมนตรีคลังเนี่ยที่จะมาอนุญาตให้เอกชนรายใดรายหนึ่ง นะครับ
ออก สิ่งที่เป็นลักษณะที่เป็นเงินตรา
ในความเห็นผมทำไม่ได้ครับ
ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นเพียงองค์กรเดียวครับ
ซึ่งมีอำนาจและมีหน้าที่ในการออกเงินตรา